มะปรางริ้วลายเปลือกหอยจะเป็นลายริ้วที่นิยมในการทำมะปรางริ้วอีกลวดลายหนึ่ง
เป็นลวดลายที่แสดงถึงทักษะในการทำ อีกทั้งจะต้องมีความเข้าใจในการริ้วลวดลายตามรูปทรงของมะปราง
ด้วยลายเปลือกหอยเป็นการทำลวดลายริ้วในลักษณะทางขวางของผลมะปราง และจะต้องคว้านเมล็ดมะปรางออกในลักษณะขวางเช่นเดียวกัน
เพื่อเป็นการเรียนแบบลักษณะของเปลือกหอย
ความสวยงามของลายริ้วนี้จึงเกิดจากการริ้วที่เสมอกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน